แต่ว่ามีไอเดียเด็ดในการเป็นจุดขาย

อย่าง Black Panther

ไปดูกันหน่อยว่าลีลาในการลวกก๋วยเตี๋ยวของ
ทีชาล่าแบล็คแพนเทอร์เป็นยังไง
จบแล้วหมดสภาพซุปเปอร์ฮีโร่ผม

ต่อไปเนี่ยคงมีกัปตันอเมริกาไอรอนแมน

แล้วก็ขายนู่นขายนี่ในเมืองไทยผมว่านะ

สวมชุดแบล็คแพนเทอร์มายืนลวกเส้นบะหมี่ขาย

ร้านนี้ชื่อว่าร้านบะหมี่ต้าซื่อสี่

ร้านนี้เป็นร้านบะหมี่เบตงแท้มาจากใต้เลย
แต่ว่ามาขายอยู่ที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ

มาไกลเธอมาไกลเหลือเกิน
ส่วนนี้ก็มาจากในหนังด้วย
วากันดา เอ้า
คุณผู้ชมพูดถึงบะหมี่ก่อน
บะหมี่เขาบอกว่าคัดสรรมาอย่างดีเลยนะ
แล้วก็ความโดดเด่นเนี่ยสุดยอด

นี่เป็นไอเดียในการสร้างจุดเด่นของร้าน

แม่เขามีความคิดเนี่ยนะในการใส่ชุดแบบนี้
มาจากไหนแล้วใส่ทุกวันหรือเปล่า
ทำไมต้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ด้วยไปลองพูดคุยเจ้าของร้านหน่อยครับ
ก็ผมไม่ได้ใส่ทุกวันหรอกครับ แต่ว่าบางทีก็ใส่เพิ่มแบบความชอบส่วนตัวนะครับ
แล้วก็เห็นว่าตรงนี้มันติดถนนใหญ่ใกล้กับโรงเรียนด้วยก็ ให้ใครผ่านไปใครมาเห็นแล้วยิ้มแล้วก็มีความสุขดีครับ
ซึ่งบะหมี่ที่นี่นะคะก็นำมาจากเบตงแท้ๆเลยนะคะ มาสู่เมืองล้านนา
เพื่อให้ทุกคนนะคะได้ลองมาชิมรสชาติของบะหมี่กันนะคะ
บะหมี่ของเรามีด้วยกันทั้งหมด สาม เส้นนะคะ มีบะหมี่เหลืองไข่ บะหมี่ดำชาโค แล้วก็บะหมี่เขียวหยกค่ะ
หมี่เขาก็มีหลายแบบให้ได้เลือกแล้วก็ที่สำคัญเจ้าของร้านเขาไม่ได้ใส่ทุกวัน
ใช่ ร้อนไงคุณอากาศร้อน แต่ดิฉัน ชอบอันนี้คืออะไรอะ ใส่ทุกวันก็ไม่ไหวโอ้โห เหนียว เหนอะหนะ เลยอะ
อันนี้เป็นภาพที่แบบว่าเขาถ่ายตามมุมตามกำแพงไง นี่เห็นไหมอย่าไปถ่ายตอนกลางคืนล่ะ
เป็นสตรีทอาร์ตที่นั่นน่ะ คุณผู้ชมนี่ตกใจเจอแพนด้า ค่ะ แพนด้าน่าจะตกใจมากกว่า
นอกจากแบล็คแพนเทอร์แล้วพี่ก็บอกว่ามีชุดแบทแมนด้วยนะชุดบูเบอรินก็มี
แล้วก็แนะนำอีกชุดหนึ่งแล้วกันฮักยักษ์เขียวไม่ต้องใส่ชุดเลย
ทาตัวเขียว เออทาตัวทาสีเป็นตัวเขียวก็พอ เอาละ ทาคุณน่ะสิ
ใครอยากจะแวะไปชิมนะครับแล้วก็อยากไปดูซุปเปอร์ฮีโร่ร้านนี้บะหมี่ตาสื่อสี่อะไรนะ ตาซื่อสี่
ต้าซื่อสี่ต้าซื่อสี่ชื่อเรียกยากนิดหนึ่งเอาไปทานกันได้นะครับ
อยู่ที่ถนนอารักษ์ตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ช่วงค่ำแนะนำนิดนึงเปิดไฟสว่างไว้นะฮะ
ถ้ามันมืดคึ้มแล้วคุณใส่ชุดแบ็คแพนเทอร์ไปยืนลวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ลูกค้าเขาจะไม่ยิ้มนะ เขาจะตกใจแล้ววิ่งหนี
เดี๋ยวเขาเปิดถึงแค่สองทุ่มครึ่งมันก็ยังพอแบบมีแสงไฟอยู่
แต่รีบถอดชุดนะคุณพี่นะ ใช่ เอาไปชิมกันได้ไปชิมกันได้